คุณผู้ชมวันนี้มีข่าวให้ติดตามอัปเดตความคืบหน้าเยอะมากนะคะ
เรื่องที่เราตามให้ตลอดเลยจนสุดท้ายแล้วรู้ตัวแล้วนะคะ
ว่าคนร้ายคือใครคือกรณีของน้องนิน่า

น้องไปหาแฟนออกไปเที่ยวกับแฟนตอนเย็นจนถึงตกดึก
เที่ยงคืนขี่ออกจากบ้านแฟนคิดว่ากำลังจะกลับบ้าน
สุดท้ายมีคนไปเจอน้องเป็นศพอยู่ข้างถนนโดนมอเตอร์ไซค์ทับ
ใช่ค่ะแล้วคดีนี้ตำรวจทำงานเร็วมากนะคะ
สรุปเจอแล้วนะคะสำหรับตัวคนร้ายนะคะ
และวิธีการของเขาก็คือขับรถยนต์ไปเบียดน้องนิน่า
จนตกข้างทางลักษณะไปเกิดประสบอุบัติเหตุ
แล้วตามลงไปข่มขืนและฆ่าซ้ำมาโอ้โหเป็นคดีที่สลดจริงนะคะ
บรรยากาศที่เราตัดมาให้ดูเมื่อสักครู่นี้คือบรรยากาศตอนที่คุมตัวไปทำแผนโอ้โห
คือต้องบอกว่าการที่ประชาชนเขามารอดูหน้าสาบแช่งและบุกเข้ามาอยากจะรุมประชาธรรม
เพราะพฤติกรรมโหดเยี่ยมมากจริง
จากตอนแรกนะคะคดีของน้องนิน่าที่หลายคนนึกว่าเป็นอุบัติเหตุ
นึกว่าน้องขี่รถล้มแต่มีพิรุธหลายอย่างเหลือเกินทั้งที่รถเนี่ยไม่มีร่องรอยการเฉียวชน
มีรองเท้าแตะผู้ชายตกอยู่ใกล้ศพเสื้อน้องนิน่าหายไปกระเป๋าน้องหายไป
สุดท้ายไปไล่ภาพกล้องวงจรปิดดูจับตัวได้แล้วเป็นคนร้าย
ขับรถยนต์ตามน้องออกมาจากปั๊มแล้วสุดท้ายมาก่อเหตุ
เดี๋ยวเราเล่าพฤติกรรมให้ดูนะคะว่าเขาทำอะไรน้องบ้างแต่พาคุณผู้ชมไปดูจังหวะนาทีที่
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนแล้วโอ้โหชาวบ้านกรวนเข้ามาหาเลยค่ะ
พี่สำนึกผิดไหมฮะ
หรือว่า สำนึกผิดเนอะ พี่อยากขอโทษอะไรไหมครับ พี่มีอะไรอยากบอกขอโทษญาติคนไหมฮะ

บ้านเนี่ยเขามากันเกือบสามร้อยคนนะทุกคนอยู่ในอาการโกรธแค้นหมด
บุกเข้ามาพุ่งเข้ามาพยายามที่จะรุมประชาธรรมคนร้ายให้ได้
วิธีการทำแผนนะคะตำรวจก็ต้องมีการคุมกำลังกันมาเยอะหน่อยเพราะป้องกันเหตุการณ์วุ่นวายนี่แหละค่ะ
จุดแรกเลยเนี่ยการทำแผนเริ่มจากการที่นายประถมนะคะพฤติการเขาเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ขับรถเบียดรถมอเตอร์ไซค์ของน้องนิน่าแล้วก็ชนจนรถของน้องเนี่ยตกร่องน้ำกลางถนน
จากนั้นนายประถมคนนี้ตามลงไปเลยนะคะไปชกหน้าท้องน้องนิน่าแล้วข่มขืนน้อง
คมคืนเสร็จไม่พอนะคะเอาเหล็กอะค่ะเหล็กที่เอาไว้ใช้งัดรถเหมือนคล้ายเหล็กแม่แรงอะค่ะ
ฟาดจนน้องตาย เอาเหล็กตีน้องจนตายที่เราเห็นว่าใบหน้าครึ่งหนึ่งของน้องบวมเหมือนโดนของแข็งอะค่ะ
ที่ตอนแรกนึกว่ารถล้มอะน้องโดนฟาดนะคะหลังจากนั้นก็ยกมอเตอร์ไซค์ของน้องเนี่ยมาทับร่างน้องอำ
รางประหนึ่งว่าน้องประสบอุบัติเหตุ ใช้เวลาการทำแผนทั้งหมดครึ่งชั่วโมงแล้วก็บรรยากาศก็เป็นแบบนี้อะค่ะ
ตำรวจก็ต้องคอยกันชาวบ้านที่โกรธแค้นแล้วก็พยายามกันตัวผู้ต้องหาขึ้นรถควบคุมตัวไป
ญาติพี่น้องพยายามแหกวงล้อมตำรวจเข้าไปทำร้ายนายประถมด้วยนะคะ
ตะโกนสาบแช่งด่าทอแต่ว่าสุดท้ายก็สามารถนำตัวนายประถมขึ้นรถได้
แล้วก็นำรถออกไป นายอนันต์จันตุลากับนางไหมเนาะพลนุ้ย
พ่อแม่น้องนิน่าค่ะมาดูการทำแผนด้วย
พ่อกับแม่พูดอย่างเดียวเลยบอกว่าประหารได้ไหม
ถ้าประหารไม่ได้จำคุกตลอดชีวิตได้ไหม
เพราะรู้จากข่าวมาว่าประวัตินายประถมคนนี้

เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันแบบนี้มาแล้วครั้งนึง
นี่ถือว่าไม่สำนึกผิดแล้วยังมาก่อเหตุซ้ำสอง
พ่อแม่ถามเลยว่าจิตใจทำด้วยอะไร

กำลังใจให้นะแม่นะ
ได้ครับ มีอะไรอยากถามคนร้ายไหมถ้าเกิด

กับทำคนอื่นแบบง่ายแบบนี้

อยากตายไม่ตาย อยากให้ตีหัวให้ตาย
ประหารเลยไหมครับแม่ ใช่ใช่อยากให้ประหาร ทุกวันนี้แม่คิดถึงลูกสาว คิดถึงนอนไม่
นี่คือหัวใจของแม่นะสงสารลูกแล้วก็คิดถึงลูกนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งตรวจสอบประวัตินายประถมคนนี้นะคะ
ประวัติที่เขาเคยมีเนี่ยคือเมื่อสิบเก้าปีก่อน
ก่อเหตุแบบเดียวกันเลยคืออนาจารย์เด็กอายุสิบห้าเท่าน้องนิน่าเลยนะ
แล้วพื้นที่เกิดเหตุคือพื้นที่เดียวกันด้วยคือสพบางกล่ำค่ะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ